แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ท่านผู้ชมครับวันนี้เจ็ดสิบแปดวันคดีน้องชมพู่นะครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหารนะวันนี้
วันนี้ครอบครัวเขานัดกันว่าจะไปสาบานร่วมกัน
ดื่มน้ำสาบานร่วมกันว่าในครอบครัวไม่มีใครทำร้าย
ไม่มีใครทำอะไรน้องชมพู่ ผ่านมาเจ็ดสิบแปดวันคนร้ายยังไม่รู้ว่าคือใคร ค่ะ
ในครอบครัวเองก็หวาดระแวงกันไปหมดไม่ไว้เนื้อไม่เชื่อใจกัน
วันนี้ทีมข่าวของเราตามติดทุกคนในครอบครัว เขามีอยู่สิบชีวิต ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเรียกตามศักดิ์ที่น้องชมพู่เขาเรียกแต่ละคนกันแล้วกัน
คุณตาคุณยายคุณน้าคุณป้าคุณลุง คุณพ่อคุณแม่นะครับ
เดี๋ยวจะไล่ไล่ไปนะ ค่ะโอ้โหทีมข่าวของเราละเอียดมากค่ะ
ถูกต้องใครออกจากบ้านกี่โมงก้าวเท้าไหนก่อนออกจากบ้าน
เราละเอียดขนาดนั้น ถูกต้องอืมแล้ววันนี้ฝนตกแต่เช้า ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราให้ท่านดูภาพช่วงที่เขาขึ้นไปสาบานกันก่อนค่ะ
ดูเรื่องการสาบานก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยไล่ให้ อืม
ตั้งแต่ออกจากบ้าน ยันมาถึงที่วัดถ้ำภูผาแอกเนี่ย
เดี๋ยวไล่ให้อีกทีแบบละเอียดดูภาพสิบคนของครอบครัว
ที่ไปถึงวัดถ้ำภูผาแอกกันก่อนตั้งแต่ตอนเช้านะครับ
วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าก็ถือว่าเลิกดีเลิกเย็น
นี่ฮะคุณตาชาญนะครับคุณตาชาญหลาโพคุณตาน้องชมพู่
กับคุณยายสมควรหลาโพนัดหมายลูก
ทั้งลูกชายลูกสาวแล้วก็ลูกเขยทั้งสามคนนะครับ
มาที่วัดถ้ำภูผาแอกวัดศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
มาที่ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือศรัทธา
เป็นการพบกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครั้งแรก หลังจากเกิดความไม่เข้าใจกันในครอบครัวเกิดขึ้น
เดี๋ยวไปดูที่พิธีสาบานก่อนเลยนะครับช่วงออกเดินทางเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยไล่ให้ใหม่นะครับ ดูเรื่องการสาบานในวันนี้นี่ฮะ
ดูภาพนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ให้ท่านดูผังกันมาหลายวัน
ค่ะตกลงวันนี้นะครับในช่วงของพิธีสาบานเนี่ย
คุณตาชาญแล้วก็ข้างนี่คือลุงพลนี่ฮะสวมเสื้อสีเหลือง
อยู่ใกล้กับท่านผู้ชมมากที่สุด ถัดจากคุณตาชาญไป
นี่คือลูกชายคนเดียวของครอบครัว ก็คือกระแต น้องชมพู่เรียกว่าณแต
เสื้อสีเหลืองที่อยู่ใกล้กับคุณพ่อน้องชมพู่เนี่ยนายอนามัยนี่คุณพ่อนะฮะ
แล้วก็เสื้อสีเหลืองถัดมานี่คือคู่เขยเหมือนกัน
ณเสริมณเสริมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย
คนนี่อยู่ข้างบนนะฮะผู้ชายนะครับเพราะว่า
วัดถ้ำภูผาแอกถ้ำศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่วัดศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่เนี่ย
สาราตรงนี้เขาจะไม่ให้ผู้หญิงขึ้นมา
ใช่ค่ะดังนั้นผู้หญิงของครอบครัวนี้ก็จะนั่งอยู่แถวด้านล่างนะคะ
ก็คือจะต่ำลงไปอีกชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคุณยายสมควร ใช่ค่ะ
มีป้าแตนภรรยาลุงพลมีนางสาวิตรีคุณแม่น้องชมพู่
มีนัดตาย มีน้ำฝนที่เป็นลูกสาวคนเล็กของบ้านนะครับ
ตาชาญได้กล่าวนำบูชาพระรัตนตรัยนะครับหลังจากนั้นพระอาจารย์บุญมานะครับ
ท่านก็ได้ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ให้ ทำน้ำมนต์มาให้
เพื่อให้ดื่มในพิธีสาบานหลังจากนั้นตาชาญก็กล่าวนำคำสาบาน
เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้กล่าวตามนะ ในการที่จะยืนยันกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ว่าไม่มีใครทำร้ายน้องชมพู่สิบคนในครอบครัวนะครับ
คือจังหวะที่จะกล่าวนำคำสาบานท่านดูนะฮะตรงนี้ฮะ
ลุงพลแกก็เหมือนกับ หน้าแกก็เครียดเลยเนอะ ก็คล้ายคล้ายกับครุ่นคิดอะไรบางอย่างอะค่ะ
แกบอกแกเห็นร่างคำสาบานของพ่อตาแล้วเนี่ย นี่ฮะแกก็สะกิดบอก คุณตาชาญพ่อตา
บอกว่าเออแม่ให้ทุกคนเอ่ยชื่อตัวเองทีละคนไปเลยดีไหมไม่ต้องเอ่ยเป็นคำรวมพร้อมกัน
เอาให้แบบศักดิ์สิทธิ์ไปเลยนะเติมไปเลยว่าใครทำให้ชมพู่มีอันเป็นไปให้ครอบครัววิบัติ
ชิบหายไปเลยดีไหมพ่อ แล้วเอ่ยชื่อแต่ละคนไปเลย
คุณตาชาญนี่หันมาเบรกลุงพลเบรกลูกเขยบอกไม่เป็นไร
วันนี้เอาตามพ่อกล่าวตามพ่อกันแล้วกัน เพราะพ่อเป็นคนพาทุกคนมาสาบาน
เพราะฉะนั้นขอให้กล่าวตามพ่อ เดี๋ยวท่านดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับ
เดินเวลาข้าพเจ้าเอ้ยซื้อ

ทั้งแปดคนนี่ล่ะ ตอนนี้

คำสาบาน

ครับ มีแม่นโตเออเอาตาม

เอาความตัว อืม แต่พอเท่าเนาะ

อืม เอา

ข้าพเจ้านายเสริมสุพรรณ

ข้าพเจ้านางสาวสมพรหลาโพ ข้าพเจ้า
นางจุไรพร สุขพันธ์ ข้าพเจ้านางสาวสายฝ
ขอสาบาน
เจ้ายายสมควรหนาโพ ยังไม่ครบครับ

เออ ขอสาบานต่อหน้าต่อ
หลวงปู่ลิ้น ขอสาบานต่อหน้า

หลวงปู่ลิ้นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์

และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย

ภูผาแอก ที่อยู่ณถ้ำภู
ผาแอก นะอยู่ที่วัดถ้ำ
พายเอก แห่งนี้ แห่งนี้
แห่งนี้ ว่า ว่า ว่า

เห็น มีส่วนรู้เห็น
รู้เห็น หรือเกี่ยวข้อง หรือ
เกี่ยวข้อง กับการตาย
กับการตาย การตายไป
ไปจนกับการหายตัวไป

การหายตัวไป จนถึง การหายตัวไป

ของเด็กหญิงอรวรรณ ของ
หญิงอรวรรณ วงศรี

ชมพู่ นั้น นั้น

พเจ้า มีอันเป็นไป

แก่ความตาย จนถึงแก่ความ

วันเจ็ดวัน แต่ถ้าหาก

ข้าพเจ้า มิได้มีส่วนรู้
เห็น มิได้มีส่วนรู้เห็น หรือเกี่ยว
ข้อง กับการตาย หรือเกี่ยวข้อง
กับการตาย นี้ นี้
ของน้อง
องชมพู่ ของน้องชมพู่

ข้าพเจ้า และครอบ และครอบครัว

ขึ้นไป เออ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุก
คนดื่มน้ำสาบาน เพื่อ
แสดงความบริสุทธิ์ ว่าเรา
ไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่ เรา
ไม่ได้อุ้มน้องชมพู่ เรา

วันนี้กับวัดถ้ำผู้
ผาแอกซึ่งชาวบ้านกกอกและตัว
ข้าพเจ้าเองนับถือ

เป็นคนแรก อันนี้นะ นี่แหละ
หลังจากนั้นก็ดื่มน้ำมนต์

การดื่มน้ำร่วมสาบาน

การร่วมดื่มน้ำสาบานกล่าว

หลาโพเนี่ยซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็น
คนจัดขึ้นนะฮะคุณตาบอก
ว่าอยากจะทำอยากให้ลูก
ลูกแล้วก็ลูกเขยเนี่ยมาเจอหน้าพร้อมหน้าพร้อมตากันสาบานด้วยกันซะ จะได้หมดความระแวงซึ่งกันและกันส่วนเรื่องทางคดีความเนี่ยก็ปล่อยตำรวจเขาทำไป จะช้าจะเร็วก็ไม่รู้ล่ะเอาเป็นว่าในครอบครัวเนี่ยขอให้หมดความคลางแคลงใจกันก่อน อันนี้คือจุดประสงค์ของคุณตาชาญนะ อืม ค่ะ
พอดื่มน้ำตรงนี้ครับก็เป็นไปเหมือนแต่ที่ลุงพลเขาบอกเอาไว้ฮะ
คือลุงพลไม่ขอดื่มด้วย ลุงพลกับป้าแตนภรรยานะ
แตนนี่เป็นลูกสาวคนโตของบ้านไม่ดื่มน้ำมนต์ที่เป็นการดื่มน้ำร่วมสาบานด้วย
ลุงพลก็บอกมาหลายวันแล้วบอกว่าทางฝั่งครอบครัวลุงพลคือพ่อแม่ลุงพลเนี่ย
เขาไม่ค่อยสบายใจ ตัวลุงพลเองก็ไม่ค่อยสบายใจเรื่องการดื่มน้ำสาบาน
เพราะเป็นห่วงเรื่องยาสั่งคุณสัยอะไรก็แล้วแต่ ถ้าจะดื่มน้ำสาบานเนี่ยทำได้
นี่คุณพ่อน้องชมพู่ก็ดื่มเนี่ยก็ดื่มกันทีละคนทีละคนเนี่ยนะ
แต่ลุงพลบอกว่าขอไปดื่มนู่นเลยถ้าจะดื่มน้ำสาบานนะถ้าจะแบบนั้นนะ
ขอไปวัดพระแก้วเท่านั้น ถ้าไปที่นั่นเนี่ยดื่มนะ ค่ะ
ทีนี้ช่วงการกล่าวคำสาบาน ลุงพลเองเขาก็บอกมาตลอดว่าเขาอยากให้สาบานทีละคน
เอากันแบบชัดกันทีละคนไปกล่าวรวมเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะกล่าว
แต่ก็ไม่รู้ยังไงนะครับทุกผู้ชมครับไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งจับสังเกตใครเป็นรายคนนะ
อันนี้ด้วยความเคารพแต่ละคนนะฮะแต่ละท่านด้วยนะครับ
แล้วก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน แต่มีคนเขาสังเกต
บอกว่าช่วงที่คุณตาชาญเขากล่าวนำให้กล่าวคำสาบานพร้อมกันเนี่ย
มันมีบางช่วงบางข้อความเนี่ยเอ๊ะลุงพลแกไม่ได้พูดหรือเปล่า
อย่างเช่น ช่วงที่บอกว่าหากมีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่
หายตัวไปเนี่ยตรงนี้ ลุงพล เหมือนกับไม่ได้พูด
แล้วก็ไปพูดอีกทีถึงท่อนที่ว่าถ้าเกี่ยวข้องกับการทำให้น้องเสียชีวิตหรืออะไรอย่างนี้
ค่ะ เดี๋ยวท่านลองดูก่อนแล้วกัน
ข้าพเจ้า มีส่วนรู้เห็น ข้าพเจ้า เจ้า มีส่วนรู้เห็น มีส่วนรู้เห็น
หรือเกี่ยวข้อง กับการตาย หรือเกี่ยวข้อง กับการตาย
กับการตายไป ไปจน กับการหายตัวไปเอาไหม
กับการหายตัวไป จนถึงแก่ความตาย จนถึงแก่ความตาย
ของเด็กหญิงอรวรรณ ของเด็กหญิงอรวรรณ
วงศรีชา หรือน้องชมพู่ วงศรีชา หรือน้องชมพู่
นั้น นั้น ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า
มีอันเป็นไป จนถึงแก่ความตาย มีอันเป็นไป จนถึงแก่ความตาย
ภายในสามวันเจ็ดวัน ภายในสามวันเจ็ดวัน
ตรงเนี้ยฮะคนก็เลยสังเกตกัน ค่ะ
แต่ถ้ามองอีกมุมนึงก็เป็นช่วงที่คุณตาชาญแกก็จังหวะสะดุดใช่ไหม
อืมก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนอื่นก็อาจจะสะดุดเหมือนกัน
ค่ะแล้วเหมือนลุงพลคอยมองข้อความที่ตาชาญถือด้วยไงคะ
อาจจะพยายามอ่านต่อว่าจะประโยคต่อไปอะไรยังไง
ถูกต้องนะฮะเพราะเหมือนกับคุณตาชาญเขาก็สะดุดสะดุดของเขาอยู่
เหมือนลุงพลจะคอยมองข้อความที่อยู่ในมือของตาชาญอยู่
อันนี้เป็นตอนแรกที่ว่าเขาพยายามจะบอกกันใช่ไหม
ให้เปลี่ยนเป็นคำพูดแบบนั้นแบบนี้
เอาเป็นว่าใครจะมองยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
จะบอกว่าลุงพลจะพูดไม่ครบครบไม่ครบอะไรยังไงก็แล้วแต่นะ
แต่พอกล่าวคำสาบานเสร็จดื่มน้ำสาบานเสร็จ ทุกคนก็กลับลงไป นะฮะ
เดี๋ยวหลังจากกลับลงไปแล้วแต่ละคนเขามีความคิดเห็นความรู้สึกยังไง
เราไล่ให้นะครับทุกผู้ชมครับเราให้ดูตรงจังหวะสำคัญวันสาบานร่วมกัน
ดื่มน้ำสาบานตรงนี้ก่อน แต่ลุงพลเนี่ยบอกว่าเอาอย่างนี้
ผมขอแสดงความบริสุทธิ์ใจ ผมมีร่างคำสาบานส่วนตัว
ขอกล่าวต่อหน้าพระพระอาจารย์บุญมานี่แหละค่ะเจ้าสำนักสงฆ์ที่วัดถ้ำภูผาแอกเนี่ย
ผมขอกล่าวคนเดียวเนี่ยต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง
แล้วลุงพลก็จุดทูบเก้าดอกนะครับกล่าวคำสาบานจุดทูบเก้าดอก
แล้วเอาไปปัก ที่สถูปพระอาจารย์ลิ้นนะครับ คนก็ไปสังเกตอีกทีนี้คุณเขมสอน อืม
บอกตอนลุงพลไปปักทูบที่กระถางทูบเนี่ย
ทำไมไปปักทูบแบบปักหัวทิ้มลงแบบกลับด้าน
เป็นเรื่องเลยทีนี้ นี่ฮะ ทำไมลุงพลต้องปักทูบแบบนั้น
ให้ดูภาพเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบมาให้นะคะ ใช่
ว่ามันจะเกี่ยวอะไรยังไงไหม พระอาจารย์บุญมาท่านก็บอกนะ ค่ะ
ที่มองว่าไม่เกี่ยวก็มีนะ ใช่ค่ะดูภาพเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อยค่อยหาคำตอบมาให้จากหลายคนค่ะ ที่มองว่าเกี่ยวเยอะมีเงื่อนงำก็มีอืม
เอาทีนี้ก่อนเอาเรื่องคำสาบานก่อน เอาเป็นว่าจากการสาบานในวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับอันนี้ต้องยอมรับว่าในส่วนของลุงพลเนี่ยถูกมองจากคุณแม่น้องชมพู่ว่าไม่เคลียร์
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องชมพู่หายตัวไปที่ลูกสาวเขาหายตัวไป
เนี่ยมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งลุงพลไปอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่กันแน่ ค่ะแต่ในมุมของลุงพล
ลุงพลเองก็บอกว่าไม่ไว้ใจคนในครอบครัวอยู่คนหนึ่งแต่ขอไม่เอ่ยชื่อว่าไม่ไว้ใจใคร
ลุงพลเขาก็ไม่ไว้ใจเหมือนกัน ใช่ก็ไม่รู้ว่าการสาบานในวันนี้ที่คุณตาชาญ
อยากให้ทำอยากให้มากันพร้อมหน้าเนี่ยจะทำให้สถานการณ์ในครอบครัวดีขึ้นหรือไม่อย่างไร
ในระหว่างการรอผลการคลี่คลายคดีจากทางตำรวจเนี่ยนะแต่สิ่งที่พอจะเห็นได้ในวันนี้
สำหรับลุงพลเนี่ยมันมีอยู่สามอย่างครับทุกผู้ชมครับ ลุงพล ไม่ได้กล่าวคำสาบานบางช่วงบางตอน
เกี่ยวกับเรื่องการหายตัวไปของน้องชมพู่ คือถ้าจะมองแบบเอาคิดแบบ คนที่ไม่ใช่ คนที่อยู่เคียงข้างลุงพลนะนะ
อาจจะมองว่ามีอะไรหรือเปล่า ลุงพลมีอะไรหรือเปล่าทำไมถึง ไม่ยอมพูดบางช่วงบางตอน
ไม่ยอมกล่าวคำสาบานแล้วต้องฉีกมากล่าวคำสาบานคนเดียวอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะนะฮะ สอง อันนี้รู้ตั้งแต่นานแล้วหลายวันแล้วตั้งแต่คุณตาชาญบอกว่าจะให้มาดื่มน้ำสาบานเนี่ย
คือลุงพลแล้ววันนี้ก็ป้าแตนด้วยนะครับภรรยาลุงพลไม่ดื่มน้ำมนต์ในพิธีดื่มน้ำร่วมสาบาน
ที่เหลืออีกแปดคนเขาดื่มหมดนะ คือน้ำในวันนี้ความจริงก็เป็นน้ำมนต์ที่พระอาจารย์บุญมาท่านทำให้เองเลยนะ
แต่ก็ไม่เป็นไรฮะตรงนั้นลุงพลเขาบอกไว้หลายวันแล้วเขาไม่ดื่มเพราะอะไร
ก็คือนี่แหละครับการปักทูบแบบ ผิดทางแบบหัวปักตรงนี้กลับด้านอย่างนี้
ลุงพลมีเจตนาอะไรปักแบบนี้เพราะอะไร ต้องการถอนหรือไม่ให้คำสาบานย้อนกลับเข้าตัวหรือเปล่า
หรือทำให้คำสาบานการสาบานมันเป็นโมคะไม่มีความหมายหรือเปล่า
แล้วทำไมต้องมาทำคนเดียวหลังจากที่ทุกคนกลับไปแล้วยังอยู่ทำคนเดียวบนวัด
มันจะมีความหมายอะไรยังไงไหม
ไม่ได้เป็นลักษณะของการจับผิดหรือว่ากล่าวหาใครนะคะแต่เป็นการตั้งข้อสังเกตเอาไว้
เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามเราติดตามเราให้จบนะคะเพราะว่าเราจะค่อยหาคำตอบมาให้ทั้งสามประเด็นที่เรากล่าวไป
แต่หาคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญมาให้ถามตัวลุงพลเองด้วยว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นนะคะ
ให้ดูบรรยากาศการสาบานไปก่อนนะคะตั้งแต่ต้นแต่ทีนี้ค่ะ
อยากให้ย้อนดูตั้งแต่เช้าเลยค่ะ บรรยากาศเดินทางไปที่วัดถ้ำภูผาแอกอะค่ะอ๋อเหรอฮะ
ทีมข่าวของเราละเอียดมากนะคะดูเลยว่าใครออกจากบ้านก่อนหลัง
ก้าวเท้าไหนออกจากบ้านก่อนบรรยากาศเป็นยังไงวันนี้ฝนตกค่ะ ครับ
คือตาชาญไปถึงวัดก่อนเลยนะคะตามด้วยณแต ยายสมควรและสายฝนนะคะ
ส่วนบ้านน้าตายน้าเสริมก็มาพร้อมกับพ่อแม่ของน้องชมพู่ไปถึงวัด
กเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ แล้วก็ไปกราบพระ ก่อนจะขึ้นภูผาแอก นี่ค่ะ คุณจิรายุทธบุญชูทีมข่าวของเราเคยสำรวจเส้นทางที่นำเสนอคุณผู้ชมไปเมื่อวานนี้ค่ะ ก่อนจะทำพิธีสาบานจริงทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าขอสำรวจเส้นทางดูหน่อยว่าการเดินทางขึ้นลงวัดถ้ำภูผาแอกเดินทครับางยังไงบ้างนะคะก็จะต้องเดิน
ขึ้นไปที่ถ้ำภูผาแอกจุดที่มีพิธีสาบานก็ต้องขึ้นเขาไปนะคะ
เส้นทางเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมดูเหมือนจะใกล้ว่าระยะทางหนึ่งกิโลเมตร
แต่เส้นทางชันนะคะเดินสะดวกค่ะแต่ชันหน่อย
ชาวบ้านก็ขึ้นไปกราบไหว้พระกันเป็นประจำอยู่แล้ว
เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์ลิ้นพระเกจิที่ชาวบ้านเคารพนับถือ
ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวัดถ้ำภูผาแอกด้วยนะคะ
นี่ค่ะระยะทางคือหนึ่งกิโลนี่นะคะจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนจุดที่สาบาน
ก็เดินขึ้นไปไม่สักประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะทีมข่าวของเราที่เดินไปเมื่อวาน นี่นะคะ ครับ
ตอนเช้าฝนตกค่ะฝนตกต่อเนื่องเลย
แต่ฝนตกไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลยนะคะคุณผู้ชมทั้งหมดก็ขึ้นไปบนถ้ำภูผาแอก
เพื่อดื่มน้ำสาบานตามความตั้งใจของตาชาญและยายสมควร
และสายฝนนะคะ คนอื่นๆก็ทยอยขึ้นไปพ่อแม่ของน้องชมพู่ น้าตายน้าเสริม
เดินตามกันขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ทุกคนต้องเดินเท้าขึ้นไปนะคะ ครับ
ไปวัดถ้ำภูผาแอกในระยะทางประมาณสองกิโลนะคะขึ้นภูเขาไป
เส้นทางชันฝนตกด้วยก็อาจจะลำบากหน่อยแต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อนะคะ
แต่ก็จะมีลักษณะของทางเดินที่คนเดินขึ้นลงกันอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ฝนตกทางชันก็ต้องระมัดระวังกันมากขึ้น
มีบางช่วงที่ยายสมควรบอกลูกว่าขอยายพักแป๊บนึงยายเหนื่อยนะคะ
ก็ทางชันนะคะระยะทางฟังดูอาจจะไม่ไกล แต่ด้วยความชันด้วยนี่ไงก็ต้องประคองกัน
ก็ต้องหาไม้คอยค้ำเอาไว้อัน จะทำให้เดินสะดวกขึ้น ใช่
นักข่าวยังเหนื่อยเลยอย่าว่าแต่คุณยายจิรายุทธ์ทีมข่าวของเราบอกว่าผมก็เหนื่อย
แต่ผมขอช่วยประคองยายทำหน้าที่สุภาพบุรุษนะคะ
นาริสบุญนิ่มก็ช่วยถือขันไป
ก็สลับกันกับณแตด้วยลูกชายคนเดียวก็ต้องประคองแม่ช่วยกันขึ้นไปนะคะ
ระหว่างทางขึ้นถ้ำภูผาแอกอะค่ะนาริสก็คุยกับพ่อแม่ของน้องชมพู่ด้วยนะคะ
ว่ารู้สึกยังไงจะทำพิธีสาบานกันแล้ว
พ่อแม่ของน้องชมพู่บอกว่าไม่กังวลเลยรอวันนี้มานานแล้ว
ตั้งใจมากที่จะมาทำพิธีสาบานและดื่มน้ำสาบานร่วมกัน
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่ก็ไปได้ไปได้ อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ด้านบนจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ลิ้นนะคะ
วิวสวยด้วยค่ะบรรยากาศดีค่ะ
พอทุกคนไปถึงที่ถ้ำภูผาแอกก็ไปกราบองค์พระประธาน
กราบรูปปั้นและสถูปหลวงปู่ลิ้นผู้ชายขึ้นไปด้านบนได้
ผู้หญิงขึ้นไปไม่ได้นะคะก็จะต้องนั่งกราบอีกชั้นหนึ่งที่ถัดลงมา
ตาชานนำขันน้ำมนต์ที่เตรียมมาไปใส่น้ำสำหรับมาทำน้ำมนต์ให้ดื่ม
ในพิธีดื่มน้ำสาบานนะคะน้ำนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่เมื่อวาน
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปสำรวจน้ำนี้ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไหลลงมาจากถ้ำต่อให้หน้าแรงไม่มีน้ำขนาดไหน
พื้นที่อื่นไม่มีน้ำแต่น้ำตรงนี้ไม่เคยขาดหายนะคะ
ครับมีน้ำอยู่ตลอดเวลาก็เลยเชื่อว่านี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ
ก็เลยใช้น้ำตรงนี้แหละค่ะทำเป็นน้ำมนต์ในการดื่มน้ำสาบานร่วมกันนะคะ
ก็คุณตาชาญบอกว่าน้ำที่เตรียมมาเนี่ยก็คือไม่ใช่น้ำที่เอามาจากด้านล่างนะ
ก็คือน้ำตรงนี้แหละน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่คนในพื้นที่เขาเชื่อกันอยู่แล้ว
เพื่อป้องกันการทำยาสั่งหรือคุณสัยที่ลุงพลกังวลนะคะน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยไหลตลอดปีค่ะ
ไม่มีน้ำนะ ไม่มีน้ำเหลืออยู่ โอเค เดี๋ยวไปตักน้ำใช่ไหมฮะ ใช่
ไหลมาจาก จากถ้ำจาก ภูเขาแห่งนี้แหละ อืมไหลมาจากผาแอกเลย
ไหลมาจากผาแอก นี่เลย มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับน้ำ
คือมันไม่รู้นะมันมันก็จะอยู่มันก็จะมีมาตลอดไม่ไม่เคยขาดเลย
ทำไมตาต้องเป็นคนมาลองน้ำด้วยตัวเองครับวันนี้ โอ้ก็ตา
ก็ตาเป็นคนบอกลูกเต้ามาร่วมกันสาบาน ตาก็เลยมาตักน้ำเอง
หมดความแคงใจได้เลยว่าน้ำนี้ไม่มีอะไรแน่ ไม่มีแน่นอน ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมด มันมีมด เทออกใหม่ก็ เทออกไหมครับ
เดี๋ยวตาเทออกใหม่ก่อน เทใหม่ คืออยากให้สะอาดที่สุด
ใช่ ได้ไหมเออโทษโทษโทษโทษตาไปเอาผ้ามากองก่อนครับผม มันมีผ้า กรองนี่มัน มี แบบชอบอย่าง ให้สะอาดที่สุดเนาะ อะ ต่อไปก็บัตร

หน้าแล้งหน้าฝนมันก็จะไหลมาอย่างนี้แหละ น้ำในหมู่บ้านเนี่ย
กินน้ำนี่แหละ น้ำภูผาเอกนี่แหละ
ตาครับทำไมต้องใช้น้ำจากวัดถ้ำภูผาแอก
เอาขึ้นมาจากข้างบนเอาตรงนี้แหละ โอ้มา

ไม่ได้เป็นน้ำมาผ่านไปผ่านที่ไหนมา

แต่ว่ามันจะไม่มีคุณสัยคนทำของแน่นอน

คุณกังวลเรื่องเรื่องการจะมีการทำคุณสัยใช่
ยาสั่งคุณไสยน่ะไม่มี

ใช่ครอบครัวปิดปิดด้วยปิด

ภาพนี้เราได้เห็นมุมของความตั้งใจของตาชาญ

ก็ตาเองเป็นคนริเริ่มอยากจะให้ทุกคนในครอบครัวมาดื่มน้ำสาบานร่วมกัน
ตาชาญบอกตาก็ขอแสดงความบริสุทธิ์ใจเหมือนกันเอาดูขันขันเปล่านะ
ไม่ได้เอาน้ำมาจากข้างล่างนะเอาเปิดน้ำจากถ้ำเนี่ยจากภูผาแอกเนี่ย
น้ำเต็มขันแล้วมีมดตัวเดียวอะตาชาญยังเททิ้งเลยอะ
แล้วเอาผ้ามากรองน้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อแบบน้ำจะได้ใสสะอาดจริง

นี่ค่ะพอได้น้ำมนต์เรียบร้อยตาชาญก็ถือขันน้ำมนต์ไปเองเลยนะคะ
ไปให้กับพระอาจารย์บุญมาที่นั่งรอทำพิธีอยู่นะคะ
ลูกหลานก็มารอดื่มน้ำสาบานมาเป็นสักขีพยานกันก็เยอะหลายคนไป
ทีมข่าวของเราบอกว่านักข่าวไปกันเยอะมากครับ
คนก็เดินทางกันไปเยอะจากต่างจังหวัดจากหลายจังหวัดเลย
คนที่ดูข่าวอะค่ะและรู้ว่าวันนี้จะมีพิธีสาบานร่วมกันเนี่ยเขาก็ไป
และที่สำคัญคือมีเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
มีตำรวจไปสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดในพิธีสาบานนี้ค่ะ
ก็มาอยู่หกนายค่ะใช่ไหมฮะก็เป็นธรรมดาเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาสังเกตการณ์ต่าง
เกี่ยวความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นในคดีที่
อยู่ในสภาพแวดล้อมต่างของน้องชมพู่
อย่างร่างทรงอะไรมาคนไหนเข้ามาในหมู่บ้าน
ตำรวจก็ไปถามหมดนะครับท่านผู้ชมครับมาดูลุงพลกันบ้างนะครับ
ลุงพลป้าแตนเนี่ยมาถึงวัดถ้ำภูผาแอกวันนี้มาช้ากว่าคนอื่นหน่อย
เพราะว่าบ้านจะอยู่ไกลออกไปอีกนิดนึงนี่ฮะลุงพลกับป้าแตนวันนี้
เราก็ไปหาลุงพลป้าแตนตั้งแต่เช้านะครับที่ลุงพลถือมาด้วยเนี่ย
พระนาคปรกสององค์นะครับแล้วก็พญาครุฑอีกหนึ่งองค์ ก็อัญเชิญลงมาจากรถด้วย
มาจากบ้านฮะนิมนต์มาจากบ้านเลยอันเชิญมาจากบ้านเลย
ลุงพลป้าแตนพอมาถึงวัดถ้ำภูผาแอก ลงจากรถแล้วก็ขึ้นไปนิติก็มาด้วย
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข นี่ไม่ช่วยลุงพลถืออะไรเลยเหรอ
นาริสเขายังช่วยถือคงถือขัน นี่ฮะ ลุง ลุงพลกับป้าแตนก็ไปกราบพระประธาน ค่ะ
ที่สาราในวัดถ้ำภูผาแอกก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็รีบเดินขึ้นไปบนถ้ำภูผาแอก
จุดที่ตาชาญนัดทำพิธีสาบาน ลุงพลก็มาถึงก็นี่ฮะกราบพระประธานก่อนนะครับ
คือพระนาคปรกสององค์กับพญาครุฑหนึ่งองค์ที่ลุงพล นำติดตัวมาด้วยเนี่ย
บอกว่าลุงพลนี่ถือแบบไม่วางเลยนะฮะถือคนเดียวเลยนะครับไม่ให้ใครช่วยเลย
แตนก็เดินตามหลังมามีชาวบ้านที่เขา รู้ข่าวเขาก็มาด้วยนะ
มาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนมารอที่บ้านตั้งแต่เช้าเหมือนกัน ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ต้องยอมรับว่าแม้ว่าจะถูกตั้งข้อสังเกต
เรื่องคดีของน้องชมพู่ตั้งข้อสงสัยมาถึงเนี่ยแต่หลายคนเขาก็เข้าใจ
แล้วเขาก็เห็นใจลุงพลนะครับ ลุงพลวันนี้สีหน้ามุ่งมั่นตั้งใจมากนะฮะ
ตั้งแต่ขับรถออกจากบ้านจนมาถึงวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ
เดินมาแบบท่าทางแบบวันนี้ตั้งมั่นมากนะครับ ไปถึงจุดสาบานคือถ้ำภูผาแอก
ลุงพลขึ้นไปด้านบนป้าแตนก็ไปนั่งรวมกลุ่มกับผู้หญิงในครอบครัวที่อยู่ด้านล่างนะฮะ
มาถึงตรงนี้ก็เวลาสักสิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
ลุงพลก็นำพระนาคปรกกับพญาครุฑเนี่ย ไปวางนะครับลงตรงข้างหน้า
แล้วก็มีผ้าขาวม้ารองนะครับแล้วก็กราบรูปปั้นหลวงปู่ลิ้นและพระประธาน
รวมทั้งพระอาจารย์บุญมาด้วย รอร่วมพิธีสาบานนี่ฮะ
ตอนนั้นทุกคนเขาก็มาถึงก่อนสักพักนึงค่ะนะฮะลุงพลป้าแตนบ้านอยู่ไกลไปนิดนึงนะครับ
ก็ มาช้าหน่อยนะครับ มาถึงก็เท่ากับว่าพิธีก็เริ่มต้นขึ้น นะ
ก็เหมือนกับตอนต้นที่ท่านได้ชมไปแล้วนะครับนี่ฮะ
เท่ากับว่าทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตาในพิธีนะครับทุกผู้ชมครับ
ดูกันนิดนึงกันแล้วกันว่าใครนั่งตรงไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้างในวันนี้นะครับ
คือตาชาญตอนแรกเขาก็ตะเตรียมไว้จะให้นั่งตรงนั้นตรงนี้กัน
บังเอิญมาไม่พร้อมกันนะครับหน้าพระองค์พระประธานเนี่ยที่ผู้ชายนั่งขึ้นมาได้เนี่ย
ลุงพลมีตาชาญมีณแตณเสริม แล้วก็คุณพ่อน้องชมพู่จะนั่งกันแบบนี้นะครับ
คุณพ่อน้องชมพู่จะอยู่ซ้ายสุดตามจอภาพของท่านลุงพลอยู่ขวาสุดนะฮะ
แล้วก็ไล่เลียงมาจากพ่อน้องชมพู่มีณเสริม มีณแตนะครับมีตาชาญแล้วก็ลุงพล
ข้างล่างลงไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผู้หญิงจะอยู่ได้เนี่ยเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แตนอยู่ซ้ายสุดถ้าเกิดว่าจะมองจากข้างหลังขึ้นไปเนี่ยหันหน้าเข้าไปที่องค์พระประธานเนี่ย
แตนจะอยู่ร่างลุงพล มีนัดตาย มีสายฝนลูกสาวคนสุดท้องของคุณตาชาญกับยายสมควร
มีคุณยายสมควรแล้วก็คุณแม่น้องชมพู่ก็อยู่ด้านล่างของคุณพ่อพอดีของสามีนะครับ
นั่งกันแบบนี้นะครับ ลักษณะการนั่งของทุกคนนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
นั่งเรียงกันแบบนี้ หลังจากนั้นก็เริ่มพนมมือสวดมนต์ไหว้พระกันนะ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา
หลังจากสวดมนต์ไหว้พระเสร็จนะครับทุกผู้ชมครับ คุณตาชาญก็จุดเทียนนะที่ขันน้ำมนต์
ยกขันห้าอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษาวัดถ้ำภูผาแอก
อันเชิญหลวงปู่ลิ้น ให้ท่านช่วยมาเป็นศักดิ์ขีพยาน
ในการกล่าวคำสาบานของครอบครัว พระอาจารย์บุญมาท่านก็ทำพิธีให้
พิธีสาบานก็เริ่มขึ้น พระอาจารย์บุญมาหรือว่าพระอธิการบุญมา
ท่านก็เริ่มสวดบทชัยมงคลคาถา หรือบทสวดพระพุทธเจ้าปราบมาร
เพื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้กับน้ำมนต์ที่ใช้เป็นน้ำที่จะดื่มร่วมสาบานกัน
ระหว่างสวดมนต์พระอาจารย์บุญมาท่านก็หยดน้ำตาเทียนลงขันน้ำมนต์ด้วยนะครับ
พอสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยคุณตาชาญในฐานะที่เป็นผู้นำครอบครัว
พาลูกชายลูกสาวลูกเขยมาร่วมกันสาบาน ก็ได้กล่าวนำคำสาบาน
คือก่อนที่จะกล่าวคำสาบานกันเนี่ยในครอบครัวเขาตกลงกันว่า
จะพูดชื่อกันทีละคนว่าใครสาบานบ้างนะคือพอคำเนี่ยเดียวกัน
กล่าวคำสาบานคำเดียวกันตาชาญกล่าวแล้วทุกคนกล่าวกล่าวตาม
แต่ช่วงจังหวะพูดชื่อเนี่ยจะพูดชื่อไล่กันทีละคน
แต่ลุงพลก็ ท่านบอกว่าลุงพลเนี่ยบอกว่าอยากให้เพิ่มคำสาบานให้มากกว่านี้ได้ไหมคุณพ่อ
บอกตาชาญบอกให้มีลักษณะแบบครอบครัวคนไหนมีอันเป็นไปกันไปเลย
ก็เหมือนที่ท่านชมเมื่อสักครู่นี้คุณตาชาญบอกไม่เป็นไรพ่อเตรียมมาแล้ว
เอาเป็นว่ากล่าวตามพ่อกันแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวดูกันอีกสักครั้งกันแล้วกันนะฮะ
ไม่แม่นเอาความตัว แต่พอเท่าเนาะ

นามัยวงศรีชา ข้าพเจ้านางสาวสมพรหลาโพ ข้าพเจ้านางสุไลพรสุขพันธ์ ข้าพเจ้า
ขอสาบาน ข้าพเจ้ายายสมควรอาโพ ยังไม่ครบครับ ข้าพเจ้านางสาวิตรีวงศรีชา ข้าพเจ้านายชัยพลวิภา ขอสาบานต่อหน้าต่อหลวงปู่ลิ้น
ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย ทั้งหลาย ที่อยู่ณวัดถ้ำภูผาแอก ทั้งหลาย ที่อยู่ณ
ถ้ำภูผาแอก นะอยู่ที่วัดถ้ำผาแอก แห่งนี้ ว่า ข้าพเจ้า มีส่วนรู้เห็น แห่งนี้ ว่า ข้าพเจ้า แห่งนี้ ว่า ข้าพเจ้า มีส่วน
รู้เห็น มีส่วนรู้เห็น หรือเกี่ยวข้อง กับการตาย หรือเกี่ยวข้อง กับ
การตายไปไปจนกับ
การหายตัวไปหรือเอาไหม กับการหายตัวไป
จนถึงแก่ความตาย
ของเด็กหญิงอรวรรณ ของเด็กหญิงอร
วัน วงศรีชา วงศรีชา

จนถึงแก่ความตาย
ภายในสามวันเจ็ดวัน

หลังจากกล่าวคำสาบานร่วมกันเสร็จ
ก็เป็นการดื่มน้ำสาบาน

คุณตาชาญก็เป็นคนตักดื่มก่อน
น้ำมนต์ในขันที่หลวงพ่อท่านทำพิธีให้เนี่ยนี่ฮะ
คุณตาชาญก็ดื่มดื่มเสร็จแล้วก็ตัก

นะนี่ฮะเดี๋ยวค่อยค่อยดูไปนะครับ
ว่าคุณตาชาญเนี่ยส่งให้ใครบ้างนะครับ

นี่ฮะก็ส่งไปให้ทีละคนทีละคนนะครับ
ก็เริ่มจากข้างบนก่อนนะครับ

แต่ละคนแต่ก็อย่างที่ท่านทราบนะครับก็คือ

แล้วก็ป้าแตนก็ไม่ดื่มนะครับ
ก็ค่อยไปทีละคนทีละคนไล่เรียงกันไป
คุณยายคุณยายสมควรก็ดื่มนะครับ

นี่แหละบรรยากาศของการกล่าวคำสาบาน
แล้วก็ดื่มน้ำร่วมสาบานในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศเต็มกันไปแล้วนะคะ ครับ
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าจะมีบางช่วงบางตอน
ที่ลุงพลบอกกับตาชาญบอกว่าอยากจะให้สาบานทีละคนครับ

นี่ตอนช่วงพิธีดื่มน้ำสาบานกันนะคะ ค่ะ สาวคนเล็ก
สุดท้ายเนี่ยคือลุงพลบอกว่าผมขอสาบานคนเดียว
ใช่ค่ะคือที่สาบานร่วมกันเนี่ยเป็นการสาบานที่
ตาชาญเป็นคนเรียบเรียงคำกล่าว
เป็นคนที่ชวนทุกคนมา
เป็นคนบอกว่าเดี๋ยวเตรียมน้ำมาให้แล้วก็ต้องดื่มน้ำสาบานร่วมกัน
แต่ลุงพลบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
เพื่อความสบายใจลุงพลขอแยกเดี่ยว
สาบานคนเดียว ตามคำกล่าวที่ลุงพลเตรียมมาคนเดียว
เดี๋ยวลองฟังดูนะคะว่าที่ลุงพลสาบานแบบเดี่ยว
ลุงพลกล่าวคำสาบานว่าอะไรบ้างค่ะ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก
พระแก้วมรกฏ ศักดิ์สิทธิ์

ผู้รักษาปกปักรักษาประเทศบ้านเมืองแห่งนี้

ข้าพเจ้านายชัยพลวิพา

ถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็น
เป็นใจในการตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา

มีอันวิบัติ มีอันชิบหาย
ให้ตายตกให้ตายโหงไปกับน้องอรวรรณวงศรีชา
หรือน้องชมพู่ภายในเร็ววันด้วยเถิด

ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่
ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ
ด้วยอายุวนะสุขภาระพ่อแม่ผู้มีอุปการะคุณ
จงมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทิน
ผมก็ยังยืนยันคำเก่าครับว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ญาติญาติไป
แต่ถ้าเขาพร้อมกันเข้าไป นี่แหละค่ะ
บรรยากาศช่วงเวลานี้เนี่ยก็อาจจะ
กล่าวคำสาบานตามการนำของตาชาญที่มีบางช่วงบางประโยคที่ลุงพลอาจจะพูดไม่ทันหรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้กล่าว
เพราะลุงพลเขาบอกว่าเขามีคำพูดของเขาที่มันชัดเจนที่มันละเอียดเขาขอสาบานแบบเดียวคนเดียว
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจให้มันชัดไปเลย ลุงพลก็เลยกล่าวคำสาบานแบบเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ ครับ
แต่ว่ามีช่วงหนึ่งค่ะคุณผู้ชมหลังพิธีสาบานเดี่ยวของลุงพลนะคะ
พ่อของน้องชมพู่ กับลุงพล มองหน้ากันเจอหน้ากันเขาไม่ได้มองหน้าไม่ได้เจอกันนานนะ
แต่เป็นคดีน้องชมพู่เนี่ยพอเจอหน้ากันปุ๊บด้วยความที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานค่ะ
ก็ด้วยความที่เป็นคนพูดตรงค่ะลุงพลเลยถามแบบตรงว่ามองหน้าทำไม
มองหน้าทำไม อ่า ถามพ่อน้องชมพู่ค่ะ
พ่อน้องชมพู่ก็เลยตอบว่า มองเฉย ไปดูบรรยากาศช่วงนี้นะคะ

นี่ค่ะ
มันก็ต้องต้องให้ดูแล้วก็ฟังเสียงกันเองอะเนาะเราก็อธิบายไม่ถูกอะ ก็ภาพสั้นแค่นี้เลยเขาก็ถามกันแค่นี้เลย

ของน้องชมพู่เขาก็บอกว่าก็มองเฉยเพราะไม่ได้เห็นหน้านาน

อย่างที่บอกไปนะคะว่าพ่อของน้องชมพู่บอกว่า
ก็มองเฉยเพราะไม่ได้เห็นหน้านาน

ลุงพลก็เลยพูดไปว่าลุงพลยังหล่อเหมือนเดิมไหม
แต่จริงแล้วก็ต้องฟังเสียงเองเพราะเสียงมันอาจจะเบาหน่อยนะคะ
ฟังเสียงเองก็ได้เห็นอารมณ์มากกว่า
เราพูดไปเองเดี๋ยวอาจจะเอ๊ะอารมณ์มันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอะนะ
เราก็เลยไปถามลุงพล นะว่าเอ๊ะทำไมลุงพลถึงไปพูดแบบนั้น นะ ครับ อืมค่ะ อ่าลุงพลตอบว่ายังไงเดี๋ยว ลองดูนะคะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าในใจลึกๆพ่อชมพู่เขาคิดอะไรอยู่ ซึ่งการมองแบบ มอง มองหน้าของผมเนี่ยแบบไม่ละสายตาเลยนะ ผมไม่มั่นใจว่า ในลึกๆเขาคิดอะไรอยู่ ซึ่งผมได้พูดทักเขาไปก็เพื่อที่จะลด

สิ่งที่เราเขามองทำให้เขาเย็นลง นี่ก็คือคำตอบของลุงพลค่ะ
ครับว่าทำไมถึงถามพ่อของน้องชมพู่แบบนั้นอืมส่วนป้าแตนค่ะ
ทีมข่าวก็ถามนะคะว่าป้าแตนเห็นไหมช่วงที่ลุงพลกับพ่อของน้องชมพู่คุยกัน
แตนบอกว่าก็เห็นตั้งแต่แรกแล้ว ว่าพ่อน้องชมพู่มองลุงพลอยู่นานมาก
แต่ก็ไม่คิดว่าลุงพลจะทักไปแบบนั้น
เมื่อกี้เรานั่งข้างล่างเราก็เห็นใช่ไหมครับ ว่าสายตามันเป็นยังไง ใช่ ใช่
ตอนนั้นเราวินาทีนั้นที่เราเห็นนะเขามอง เห็นด้วยเหรอเราอะ
ผมนั่งอยู่หน้าสุดเลย อืมป้าก็บอกไม่ถูกนะ
แต่ป้าก็บอกก็รู้แค่ว่าถ้าความจริงมันกระจ่างแล้วลุงไม่ได้ทำอะไรนะ
เขาคงจะรู้สึกของเขาเองแหละป้าเห็นตั้งแต่ป้ามานั่งตอนแรก
ป้าก็ไม่คิดว่าลุงจะถามหรอกแต่คงจะนานสักพักหนึ่ง
ก็เลยอดไม่ได้ถึงถามแต่ก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าทุกอย่างมันยังไม่เคลียร์เขาก็มีโอกาสที่จะคิดได้อะไรอย่างนี้
อ่า บรรยากาศเริ่มเครียด ไม่ใช่เรานะ ค่ะ
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการปักทูบกลับหัวของลุงพลท่านรอแป๊บหนึ่ง
เราก็พยายามไปถามคนที่เขาอาจจะมีเรื่องของความรู้ทางด้านนี้
มันจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรยังไงมีความหมายยังไง
หมอปลาเราก็ถามหมอปลาบอกไม่ต้องถามใครหรอกมาถามผมเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟัง
พาไปดูบรรยากาศนี้ก่อนบรรยากาศก่อนออกจากบ้านแล้วมาวัดถ้ำภูผาแอกวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ที่ว่าเอ๊ะทำไมลุงพลมาเช้ากว่าคนอื่นค่ะลุงพลตั้งแต่เช้ามืดตื่นมาเนี่ยไปซื้อของก่อนนะ
ไปกับป้าแตนนะครับไปซื้อของที่ตัวเมืองนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ บรรยากาศที่บ้านเนี่ยตั้งแต่เช้าวันนี้ที่เราไปความจริงบ้านกกอกที่ตำบลกกตูมเนี่ย
โอ้โหธรรมชาติเขาสวยงาม เนี่ยเห็นไหม ตอนเช้านี่หมอกมาใช่ค่ะ อากาศดี
อยากให้ท่านผู้ชมไปเที่ยวมาก ฝนพร่ำหน่อยหน่อยพอฝนหายแล้วโอ้โหมันสดชื่น
ใช่เนี่ยคุณเขียนมาสอนเดี๋ยวคดีจบเรียบร้อยเนี่ยนะ หาเวลาไปเที่ยวกันที่นี่โอ้โห
คือตอนนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไกลแล้วคนอยากไปเห็นสถานที่จริง
ตามข่าวมาทุกวันไงอยากเห็นว่าสถานที่จริงบรรยากาศจริงเป็นยังไง
แล้วไปตรงนี้นะขับรถไปอีกนิดเดียวถึงพญาเต่างอยแล้ว อยู่ใกล้กัน
นี่ฮะวันนี้ลุงพลป้าแตนตั้งแต่เช้ามืดครับทุกผู้ชมครับขับรถกระบะไปนะครับ
ไปซื้อของที่ร้านค้าที่อำเภอเต่างอยนะลุงพลบอกของที่ต้องซื้อวันนี้หลายอย่าง
จำเป็นต้องซื้อทั้งนั้นซื้อพัดลมสองตัวซื้อมีดซื้อขนม ซื้อแก้วดื่มน้ำน้ำยาล้างจานข้าวของเครื่องใช้ต่าง
ต้องซื้ออาหารไก่อีกกระสอบนึงนะครับซื้อเสร็จก็รีบกลับมาที่บ้าน
เพราะว่านัดพ่อตาไว้ป้าแตนก็นัดคุณพ่อเอาไว้เดี๋ยวต้องไปร่วมพิธีสาบานด้วยกัน
วันนี้ติก็เลยบอกเอาลุงจะไปขอไปด้วยได้ไหม ขอติดรถกระบะไปด้วยนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับลุงพลนี่บนรถนี่ติบอกว่าโอ้โห ขับรถไปฝนตกพร่ำอากาศดี
เปิดเพลงคาราบาล เพลงฉันเป็นคนบ้า นี่ฮะขับไปร้องไปอารมณ์ดีใช่ละ ค่ะ
ลุงพลนี่ก็ร้องเพลงนี่เพราะทีเดียวนะ เดี๋ยวลองฟังนะฮะ

ใครก็ว่าบ้าว่าก็ว่าสิวะถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่ นี่เป็นยัง ไง ค่ะ เลือกเพลงได้เหมาะกับนักข่าวที่นั่งไปด้วยค่ะ เหมาะกับติมาก ก ติเคยลองเคยลองแต่งตัวเป็นคนเร่ร่อน เหมาะกับติเห รอ อ้าวติ ที่เข็ม มาสอน เขาบอก
คนสติไม่สมประกอบลองแต่งตัวมาแล้วไง ใช่เคยแล้ว ลุงพลเลยเลือกเพลงให้เลย ติถามลุงพลบอกโอ้โหลุงพลร้องเพลงเก่งนะ ลุงพลบอกว่าโอ้
ผมก็ร้องได้แบบทั่วไปฮะไม่ได้ร้องเพราะอะไรหรอกแค่คนชอบร้อง
เวลางานแถวหมู่บ้านเขามีงานอะไรที่ไหนถ้ามีอิเล็กโทรนนี่ผมก็จะไปร้องกับเขาซะหน่อย
เป็นภารกิจอีกภารกิจหนึ่งของลุงพล นี่ป้าแตนเข้าไปด้วย ฟังสามีร้องเพลงเพลินเชีย
เราก็ถามลุงพลนะครับถามป้าแตนด้วยบอกวันนี้เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้าง
เดี๋ยวซื้อของเสร็จกลับไปที่บ้านเนี่ยต้องไปสาบานกันแล้วต้องไปเจอหน้าเจอตาครอบครัวครบสิบคนเป็นครั้งแรก

ในหมู่คุณตาคุณยายลูกชายลูกสาวลูกเขย
กังวลไหมว่าเออแทนที่จะเจอแล้วจะคลี่คลายตามที่พ่อตามุ่งหวังเอาไว้เนี่ยลุงพล
มันจะกลายเป็นหนักกว่าเดิมไหม มันจะจบกันได้ไหมเนี่ย ค่ะ
คำสาบานที่พูดนี่จะเป็นยังไงเนี่ยลุงพลบอกว่าเอาจริงนะติ
จะไปเจอกันเนี่ย ลุงพลยังไม่รู้เลยว่าคำสาบานเนี่ยจะเป็นยังไง
ยังไม่ได้ดูเลยยังไม่มีใครเอามาให้เห็นเลยเพราะตั้งแต่มีปัญหากันเกิดขึ้น
ไม่มีญาติคนไหนมาที่บ้านลุงเลยนะไม่เคยมีใครมาหาที่บ้านเลย
เรื่องว่าจะก้าวเท้าไหนเท้าซ้ายเท้าขวาออกจากบ้านก่อนจะไปสาบาน
ลุงพลป้าแตนบอกไม่มีเคล็ดทั้งนั้นจะขาไหนก็โชคดีทั้งนั้นแหละ
ไม่ต้องมาเอาเป็นว่าต้องก้าวเท้านั้นก้าวเท้านี้ไม่ได้มองเรื่องนั้นเป็นสำคัญ
สาบานที่จะเกิดขึ้นเนี่ยลุงพลยืนยันว่ายังไงก็ไม่ดื่มน้ำสาบาน
การสาบานไม่ใช่สิ่งที่จะพิสูจน์ว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้
เพราะยังไงเรื่องราวทั้งหมดต้องขึ้นอยู่กับการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจ
อันนี้ลุงพลบอกแต่ถ้าถามว่าสาบานกันแล้ว
จะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวกลับมาดีเหมือนเดิมไหม
ลุงพลบอกว่าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับระยะเวลาด้วยนะ
ไม่ใช่แค่ว่าสาบานกันเสร็จปุ๊บจะกลับมาคืนดีกันได้ปั๊บ

หลังจากนั้นก็มาถึงบ้านครับท่านผู้ชมครับลุงพลก็ขนของลงจากรถ
คือมาถึงตอนนี้ก็เริ่มจะ

แต่มีคนมาให้กำลังใจแต่เช้านะครับ

ลุงพลก็ขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัว

แตนบอกต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา
ลุงพลก็จุดทูบเก้าดอกเทียนหนึ่งเล่มไหว้พระในบ้าน
แล้วก็นิมนต์พระอันเชิญพระนาคปรกสององค์

พระสององค์เนี่ยพระนาคปรกได้มาจากวัดดานอิน
พญาครุฑนี่หมอปลาเอามาให้ไว้บอกว่าไปไหนให้เอาติดตัวไปด้วยเนี่ย
ลุงพลก็เดินออกจากบ้านไป
ลุงพลกับป้าแตนบอกไม่ได้คิดอะไรเลยนะว่าจะก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาอะไรเนี่ย
แต่ติคิด ติเลยขอดูหน่อย
ติบอกลุงพลเนี่ยก้าวขาขวานะครับออกจากบ้าน
ก้าวเท้าขวาตอนเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาที
ออกจากบ้านไปขึ้นรถกระบะนะครับ
มีพระนาคปรกสององค์กับพระยาครุฑหนึ่งองค์วางหน้ารถไปด้วย
เพื่อนำติดไปขึ้นไปพิธีสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก
ส่วนป้าแตนออกจากบ้านเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ
ก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านแล้วไปขึ้นรถ

นฤทธิ์บุญนิ่มก็รายงานเหมือนกันค่ะ

นาริสก็ไปที่บ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่นะคะ
ก็ไปดูบรรยากาศตอนเช้าก่อนออกจากบ้าน
ก่อนที่จะไปทำพิธีสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกนะคะ
ตั้งแต่เช้ามืดค่ะก็เตรียมความพร้อมกันแล้วนะคะ
วันนี้เป็นวันสำคัญที่จะไปสาบานร่วมกัน
พ่อแม่ของน้องชมพู่ตื่นแต่เช้ามืดเลย
ก็พากันชงกาแฟทำอาหารตามปกติอะค่ะ
ก็คือตั้งใจจะนำไปถวายพระด้วยที่วัดถ้ำภูผาแอก
พ่อน้องชมพู่ทำหน้าที่นึ่งข้าวเหนียวเป็นหน้าที่ประจำอยู่แล้วนะคะ
น้าตายเดินมาจากบ้านมาช่วยเตรียมกับข้าว
แม่ของน้องชมพู่มีหน้าที่ทอดไก่

หลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำแต่งตัว
สดิ้งก็ด้วยนะคะก็เตรียมตัวจะไปวัดตามนัดหมายของตาชาญ
พ่อแม่ของน้องชมพู่และน้องสดิ้ง ออกจากบ้านเก้านาฬิกาเก้านาทีเวลาดีค่ะ
ทีมข่าวสังเกตการก้าวเท้าออกจากบ้านของทั้งสามคนค่ะ

ติสังเกตนาริสบอกผมก็สังเกต
แม่ของน้องชมพู่ก้าวเท้าออกจากบ้านเป็นคนแรกนะคะ
ก้าวเท้าขวาออกมาก่อนตามมาด้วยน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่อะค่ะ
ก้าวเท้าซ้ายออกมาและคนสุดท้ายคือพ่อของน้องชมพู่ก้าวเท้าขวาออกมาจากบ้านนะคะ
คือคนที่ออกมาจากบ้านเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไร
แต่ทีมข่าวของเราขออนุญาตสังเกตหน่อย
ว่าเอ๊ะออกกันมากี่โมงก้าวเท้าไหนอะไรแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของน้าตายกับน้าเสริมด้วยนะคะ
ทั้งคู่ก็แต่งตัวเตรียมพร้อมจะไปสาบานกันก็พร้อมกันตั้งแต่เช้า
เสริมกับน้าตายออกจากบ้านตั้งแต่เก้านาฬิกาสิบสี่นาที
เสริมก้าวเท้าขวาลงบันไดบ้านณตายก้าวเท้าซ้ายลงบันไดบ้าน
นาริสก็เลยถามนะคะว่าถามจริงเถอะการก้าวเท้าไหนออกจากบ้านเป็นเคล็ดอะไรหรือเปล่า
ทุกคนบอกว่าไม่มีใครเขาคิดอะไรนักข่าวแหละสังเกตจังเลย
ไม่มีใครคิดอะไรค่ะเท้าไหนถนัดก็ก้าวเท้านั้นนะคะ
ไม่ได้มองว่าขวาร้ายซ้ายดีหรืออะไรนะคะ
ก็พอพร้อมก็ออกจากบ้านไปพร้อมพร้อมกันไปวัดถ้ำภูผาแอกค่ะ อืม
นี่ฮะส่วน บ้านคุณตาคุณยาย นะคือบ้านของ คุณแม่น้องชมพู่กับบ้านน้าตายเนี่ยอยู่ติดกันอยู่ในซอยหน่อยหนึ่ง
บ้านของคุณตาคุณยายเนี่ยกระแตเขาอยู่ด้วยลูกชายเนี่ยจะอยู่ที่ปากซอยริมถนน
บ้านลุงพลก็อยู่เยื้องไปแต่ว่าริมถนนเหมือนกันแต่ว่าไกลไปหน่อยนะครับ
วันนี้คุณตาคุณยายก็ออกจากบ้านแต่เช้าเหมือนกันนะครับ
แต่เช้าก็ทำกับข้าวกันนึ่งข้าวเหนียวเพื่อนำไปถวายพระที่วัดถ้ำภูผาแอกนะครับ
คุณตาชาญกับยายสมควรก็เตรียมขันห้าไปด้วยไปประกอบพิธีสาบานนะครับ
ตาชาญบอกว่าพิธีนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์การเตรียมขันห้าเนี่ยก็ต้องทำแบบพิเศษ
ใช้เทียนไขที่นำมาประกอบพิธีแบบทำขึ้นเองทำจากขี้พึ่งแท้ ที่ชาวบ้านเรียกว่าการสีเทียน
การทำเทียนเองแบบพื้นบ้านนะครับเนี่ยฮะ วิถีชีวิตแบบชาวบ้านเลยนะท่านผู้ชมหาดูยากนะฮะ
ทำเทียน สีเทียนขึ้นใช้เองทำเทียนแบบโบราณเลย วันนี้คุณตาชาญทำให้ดูเลยครับ
ท่านผู้ชมครับการสีเทียนก็มีอุปกรณ์ทำอยู่สองอย่างคือใช้ขี้พึ่งแท้กับฝ้าย นำมาทำ
เป็นไส้เทียนนะฝ้ายเนี่ยวิธีการทำตาชาญกับยายสมควรบอกว่าเริ่มจุดไฟก่อนแล้วเอาขี้พึ่งมา
นไฟเพื่อให้ขี้พึ่งอ่อนตัวแล้วเอามาประกบกับฝ้าย ปั้นขี้พึ่งเป็นเทียน แล้ว
ก็ใช้มีดตัดขี้พึ่งที่ปั้นเป็นเทียนให้ยาวเท่าเท่ากันวันนี้ใช้สิบเล่มสิบคน
ก็ทำไปสิบเล่ม ยายสมควรก็ไปตัดดอกพุธที่ข้างบ้านด้วย เอามาใส่ในขันห้า นี่ฮะ
หาดูยากนะครับเดี๋ยวนี้นี่ทำเทียนใช้แบบนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาญบอกว่าต้องทำเทียนเองแบบนี้เพราะวัดถ้ำภูผาแอกเนี่ยเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์
หลวงปู่ลิ้นที่ท่านมาบุกเบิกมาอยู่ที่นี่เนี่ย ท่านไม่ใช้เทียนที่ทำจากไขมันสัตว์นะฮะ
เทียนจากร้านค้าที่ซื้อกันทั่วไปเนี่ยท่านไม่ใช้ ท่านใช้แต่ขี้พึ่งเอามาต้ม
แล้วมาทำเทียนเพื่อใช้จุดไฟบนวัดถ้ำภูผาแอก
ด้วยความที่พิธีกรรมในวันนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์แล้วต้องการอัญเชิญหลวงปู่ลิ้น
ให้ท่านเป็นศักดิ์ขีพยานในการสาบานด้วย ก็เลยตั้งใจทำเทียนขี้พึ่งเพื่อนำไปถวายหลวงปู่ลิ้นด้วย
ปกติตาก็ไม่ได้ไม่ทำมานานหลายปีนะตั้งสมัยหลวงปู่ลิ่นตาเคยทำมา
แต่วันนี้ตาก็กลับไปกราบ หลวงปู่ลิ่นกลับไปขอความ ช่วยเหลือให้ให้มีศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ให้มีแบบว่าคือเรานี่
เข้าใจว่าลูกเราทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำร้ายน้องชมพู่
จึง ไปขอให้ ท่านเป็นสักขีพยาน
จัดเตรียมสิ่งของเสร็จครับคุณตาชาญคุณยายสมควร
แล้วก็ลูกชายลูกสาวนะก็คือณแตกับน้าฝนก็ออกจากบ้านนะครับ
คุณตาชาญคุณยายสมควร นี่ผู้สื่อข่าวของเราไปดูนะครับ
ก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านณแตนี่ก้าวเท้าขวา
น้ำฝนนี่ เท้าซ้าย ค่ะ คือแต่ละคนก็ไม่ได้คิดอะไรไง
เขาก็ก้าวเขาตามปกตินี่แหละออกจากบ้านแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ
ก็นั่งรถกระบะกันไปนะครับณแตน้ำฝนแล้วก็คุณยายสมควรนะครับ
แต่ตาชาญแกบอกเดี๋ยวขี่จักรยานยนต์ไปคนเดียวดีกว่า
นี่ฮะเอ๊ะทำไมคุณตาไม่ไปกับเมียเนี่ย คุณตาแกคล่องตัวแกชอบขี่จักรยานยนต์
ชอบขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไม่มีเลิกอะไรแล้วครับ
ก็ไปกันเนี่ยก็นัดกันที่วัดก็ขึ้นไปเจอกันนั่นแหละครับ
วันนี้ฝนตกก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็ดูช่วงเวลาที่แต่ละคนออกจากบ้านในวันนี้นะครับ
คนที่ออกจากบ้านเร็วสุดคือคุณตาชาญนะครับ
ขี่จักรยานยนต์ไปแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ตามหลังไปก็เป็นคุณยายสมควรณแตแล้วก็น้าฝน ที่ขับรถไปกัน
นาฬิกาเก้านาทีนี่พ่อแม่น้องชมพู่ แล้วก็ลูกสาวน้องสดิ้งนะครับ
ก็ออกจากบ้านไปไปกับน้าเสริมน้าตายไปไล่ไล่กัน
เสริมน้าตายนี่ไปเก้านาฬิกาสิบสี่นาที
ที่ตัวเมืองเต่างอยนะครับ
ลุงพลป้าแตนนี่ออกจากบ้านเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะฮะนี่ฮะ
จะขนของอะไรเสร็จต้อนรับแขกเรือที่มาเยี่ยมมาให้กำลังใจ

ก็นี่แหละค่ะด้วยความละเอียดของทีมข่าวของเรานะคะ
ออกจากบ้านกี่โมงแต่งตัวยังไง
ก้าวเท้าไหนก่อนออกจากบ้าน
คำถามคือมีนัยยะสำคัญอะไรไหม
เวลาคนจะทำพิธีสำคัญจะทำการใหญ่อะไร
เรื่องต่างเหล่านี้ค่ะมีความหมายขนาดไหน
เป็นความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อโบราณค่ะ
บอกว่ามีความหมายหมดเลยนะคะทั้งเวลาทั้งก้าวเท้านะคะครับ
ทีมข่าวไปคุยกับหมอไก่พพาธินีค่ะ
ก็เล่าให้ฟังนะคะเกี่ยวกับเคล็ดที่หลายคนเขามีความเชื่อ
เวลาวันไหนเนี่ยที่ต้องไปทำเรื่องสำคัญ
ตั้งใจว่าจะต้องสำเร็จอยากให้เกิดผลสำเร็จ
หมอไก่บอกว่าแนะนำเลยค่ะให้ก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านค่ะครับ
ถือเป็นเรื่องดีจะนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ
เราก็เลยมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะที่เราทั้งสองคนเล่าไป
ว่าใครก้าวเท้าไหนก่อนออกจากบ้านก่อนจะไปสาบานด้วยกัน
ที่วัดถ้ำภูผาแอกอะค่ะ ก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้าน
ถือว่าเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะคนที่ก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านก็จะมี
น้องสดิ้งค่ะครับน้าตายตาชาญยายสมควรป้าแตนและน้าฝนค่ะ
คนที่ก้าวเท้าขวาก็มีลุงพลพ่อน้องชมพู่แม่น้องชมพู่
น้าเสริมและณแตค่ะแต่คนที่ก้าวเท้าเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก้าวตามสะดวกนะคะเขาไม่ได้คิดหรอกค่ะ
ว่าก้าวเท้าไหนจะจะยังไงก็ตามสะดวกสบายก่อนออกจากบ้าน
เขาก็เดินสบายสบายกันออกจากบ้านแต่ถ้าถามว่าในความเชื่อโบราณอะ
เขาถือว่ามีนัยยะไหมหมอไก่บอกว่าก็มีนะก็มีนัยยะสำคัญเหมือนกัน
เท้าซ้ายก่อนออกจากบ้านจะดีนะคะแต่ทุกคนที่เราไปคุยมาเนี่ยค่ะ
ในครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ยค่ะเขาบอกว่าไม่ได้ถือเคล็ดอะไรเลย
ก็สบายอยากออกจากบ้านก้าวเท้าไหนเขาก็ก้าวออกมา
ครับ อ่านี่คือการเตรียมพร้อมเตรียมตัวก่อนออกจากบ้านไปสาบาน
ช่วงเวลาของการสาบานท่านก็ดูกันไปแล้ว นะครับใช่ค่ะ
ฟังคำสาบานการกล่าวของแต่ละคนการดื่มน้ำร่วมสาบาน
ลุงพลแยกไปสาบานเดี่ยวไปปักทูบกลับหัว
เราจะมาไล่ให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับมีนัยยะความหมายอะไรยังไงหรือไม่
พิธีสาบานตรงนี้ ท่านอาจจะเอ๊ะทำไม เรารายงาน
เราดูกันแบบโอ้โหละเอียดยิบใครเป็นใครแบบไหนอะไรยังไง
ไม่ใช่แค่สื่อนะฮะท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่เขาก็มาสังเกตการณ์
เขาก็มาดูกันแบบละเอียดยิบ เจ้าหน้าที่เอาเป็นว่าหน่วยไหน
ผมก็ไม่แน่ใจไม่รู้นะว่าหน่วยไหนอะไรยังไง
แต่เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาสังเกตการณ์มาดูเรื่องของการรวมตัวของครอบครัว
ของน้องชมพู่ในครั้งนี้เนี่ย เขามีการจดบันทึก
แล้วก็รายงานกันไปนะครับไม่แน่ใจว่า จะไปสังเกตสังกา
หรือว่าอะไรยังไงนะแต่ในฝ่ายของเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาเขียนรายงานแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ในรายงานเนี่ยระบุว่า พิธีสาบานและดื่มน้ำมนต์
วัดถ้ำภูผาแอกของครอบครัว ของน้องชมพู่เนี่ย
เขาเกิดขึ้น ตั้งแต่ช่วงวันที่ วันนี้แหละฮะช่วงสายวันนี้ ยี่สิบแปดกรกฎาคม
นะครับ ในรายงานเนี่ยบอกว่าครอบครัวหลาโพนำโดยตาชาญ
นัดหมายเวลาเก้าโมงเช้า ทุกคนมาพร้อมหน้า ยกเว้นนายชัยพลคือ
ลุงพลและนางสมพรคือป้าแตน มาช้าประมาณสี่สิบนาที ก็อย่างที่
ท่านทราบนะฮะคือเขาไปซื้อของกันมาก่อนนะครับกว่าจะเจอแขก
เรือต่างๆแล้วก็ถึงขึ้นมานะครับแต่ในรายงานเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้
มาช้าระหว่างเดินทางมาวัด ก็มีฝนตกตลอดในเส้นทางก็เลย
ขับรถได้ช้า เพราะโดยปกติเวลาจากบ้านมาถึงวัดจะใช้เวลา
แค่ประมาณห้านาทีแต่เนื่องจากเขาไปซื้อของก่อนอะไรอย่างเงี้
นะครับในรายงานเขาก็จะระบุเอาไว้นะครับจากนั้นลุงพลกับ
ป้าแตนแต่ว่าในรายงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเขียนว่านาย
ชัยพลกับนางสมพรนะ ได้เดินขึ้นเขาไปถ้ำภูผาแอก ระหว่าง
ทางนายชัยพลกราบพระ ก่อนขึ้นบันไดอุโบสถ เมื่อไปถึงมีการ
ทักทายกับพระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสและตาชาญเล็กน้อย ก่อน
เริ่มพิธี โดยตอนแรกตาชาญจะกล่าวนำ และให้ทุกคนใน
ครอบครัวกล่าวตามแต่นายชัยพลบอกว่าควรจะพูดกล่าวใครกล่าว
มันไปเลยจะได้ชัดเจน แต่ตาชาญตัดบทว่าพิธีวันนี้เป็นตาชาญริเริ่ม
ดังนั้นให้ฟังตาชาญ เริ่มด้วยกล่าวชื่อตัวเองทีละคนครบแปดคน
อีกข้อสังเกตนายชัยพลนั่งในท่าเทพธิดาปลายเท้าไขว้ทับกัน
ซึ่งปกติทุกครั้งนายชัยพลจะนั่งในท่าเทพบุตร
นี่เราไม่ได้จับสังเกตนะ ค่ะ นี่เป็นรายงานของชุดเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาสังเกตการณ์นะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับเขาสังเกตกันละเอียดยิบแบบนี้เลย
ในรายงานของเจ้าหน้าที่ยังบอกว่าจากนั้นตาชาญได้กล่าวว่า
ข้าพเจ้าขอสาบานว่าหากข้าพเจ้าเกี่ยวข้องหรือมีส่วนรู้เห็นกับการอุ้มตัวน้องชมพู่
และทำให้เสียชีวิตขอให้มีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน
แต่หากไม่เกี่ยวข้องขอให้มีความสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ในรายงานเจ้าหน้าที่บอกว่าข้อสังเกตคำสาบานที่ว่าอุ้มน้องชมพู่
นายชัยพลเงียบไม่พูดแต่กลับมาพูดเสียงดังในท่อนทำให้น้องเสียชีวิต
แล้วก็บอกว่าในพิธีดื่มน้ำมนต์นายชัยพลขอไม่ดื่ม
ให้เหตุผลว่าครอบครัวที่สกลนครไม่ให้ดื่มจากนั้นเป็นอันเสร็จพิธี
แล้วในรายงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขายังแจ้งกันไป
เขาบอกว่าทุกคนลาพระกลับเหลือนายชัยพลอยู่
กล่าวคำสาบานเสียงดังฟังชัดคนเดียว มีกล้องสื่อมวลชนจับภาพตลอด
จากนั้นสักพักใหญ่ไม่มีใครอยู่บนอุโบสถแล้ว
นายชัยพลได้จุดทูบเก้าดอกและปักทูบกลับหัว
หน้าสถูปอัฐิหลวงปู่ลิ้น พระผู้ก่อตั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้
และเป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้าน จากนั้นจึงลงจากอุโบสถ
แล้วก็ลงไปให้สัมภาษณ์นักข่าวด้านล่างอีกหนึ่งรอบ
นี่ฮะ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขารายงานละเอียดยิบยิ่งกว่าสื่ออีกนะ
อืมค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปสังเกตการณ์นะคะ
สื่อเองก็ไปกันเยอะนะคะแต่ว่าพอหลังจากเสร็จสิ้น
พิธีสาบานร่วมกันเนี่ยค่ะแต่ละคนเขาเปิดใจ
ว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างค่อยไล่เรียงกันดูเลยนะคะ
ดูเลยค่ะว่าเขารู้สึกยังไงหลังจากทำพิธีร่วมกันเสร็จสับเรียบร้อย
คือทำให้ ท่านที่ดูข่าวอยู่
ข่าวกับการดื่มน้ำสาบาน
การดื่มน้ำสาบานน้ำไม่ได้

ว่าท่านรับทราบแล้ว

อืมตาเป็นคนกลางตาตักมาเอง
แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดื่มน้ำสาบานเขาจะฆ่าน้องชมพู่นะ
คือตาอยากให้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อกัน
เพราะตามั่นใจว่าคนในครอบครัวไม่ได้ทำร้ายน้องชมพู่
ไม่ได้อุ้มน้องชมพู่ขึ้นไปฆ่าบนเขาเหล็กไฟ

มันก็จะทะเลาะวันนี้จะถูกกันพรุ่งนี้ก็มัน

มันก็ต้องใช้เวลา ยายเชื่อไหมว่าเขาจะกลับมาคืนดีกันได้ ก็
คดีของน้องชมพู่จบมันก็ยังมีเวลา
พูดชัดตลอด
ไม่มีประโยคไหนยกเว้นครับ เราก็ไม่ได้ฆ่า
ถ้าเราไม่ได้ทำเราก็ไม่จำเป็นต้องกังวล
นี่นะคะก็คือความรู้สึกของแต่ละคนนะคะ
หลังจากทำพิธีสาบานร่วมกันแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
แต่สำคัญเลยก็คือลุงพลนะคะที่เราเล่าไปตั้งแต่ต้นนะคะ
ว่ามีบางประโยคบางช่วงบางตอนตามคำสาบานที่ตาชาญได้กล่าวนำเนี่ยนะคะ
เหมือนกับลุงพลอาจจะพูดตามไม่ทัน
เราก็เลยไปถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น
ลุงพลก็เลยบอกว่าก็คือลุงพลมีคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์กว่า
ก็เลยอยากจะแยกตัวมาสาบานแบบเดียว
นี่ค่ะลุงพลเขาเตรียมมา
ลุงพลบอกนี่ไงผมก็แยกมาสาบานแบบเดียวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้ว
และคำสาบานที่ร่างมาเองไม่ใช่ที่ตาชาญร่างมาก็ละเอียดด้วย
ส่วนคำถามที่ว่าแล้วทำไมปักทูบกลับหัว
นี่นะคะก็เหมือนกับว่าเป็นการแก้เคล็ดไม่ใช่กลับคำสาบาน
แตนค่ะวันนี้ก็คุยกับแม่ของน้องชมพู่นะคะ
แตนบอกป้าแตนก็คุยนะก็ทักนะว่าทำไมใส่รองเท้าบูธมา
แม่น้องชมพู่ก็ตอบอืมบอกว่ากลัวลื่นครับ
ส่วนที่ลุงพลชำเลืองมองคำสาบานในมือของตาชาญนะคะครับ
คำตอบก็คือลุงพลบอกว่าที่ชำเรืองมองอะนะ
ก็ไม่รู้ว่าตาชาญเขียนอะไรมาไงก็ชำเรืองมองดู
เห็นจังหวะช่วงหนึ่งลุงเนี่ย ชำเลืองไปดู โพยกระดาษ ด้วย
ไม่เราไม่ได้ดูหรอกว่าคำที่พ่อเขียนไว้นะมัน
เขียนว่ายังไงเราไม่ได้ดูไงเพราะว่าเพื่อนไม่ได้เอามาให้ดู
ไม่ต้องเขียนด้วยป้าว่าพูดออกมาเลยนะพูดพร้อมกันเนี่ย
ทุกคนมันเสียงดังฟังชัดกันเอามาจากรูทวารกันหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้
หรือพูดแค่ผ่านผ่านก็ได้มานั่งเป็นครอบครัว
แต่ก็เห็นมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ มันอยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจว่าจะเปิดรับกับเรื่องพวกนี้มากแค่ไหนนะ
พ่อตาก็ผมบอกว่าเออเอาให้มันต้องมีประโยคแบบนี้เข้าไปด้วย
ผมบอกต้องมีประโยคนี้เข้าไปด้วยพ่อตาก็เลยบอกว่า
ต้องให้ผมทำตามพ่อตา แล้วถ้าพ่อตาผมทำไม่ถูกล่ะ
ผมต้องทำตามไหมผมก็ไม่แน่ใจว่าในใจลึก
พ่อชมพู่เขาคิดอะไรอยู่

มองหน้าของผมเนี่ยแบบไม่ละสายตาเลยนะ
ผมไม่มั่นใจว่าในลึกเขาคิดอะไรอยู่

ซึ่งผมได้พูดทักเข้าไปก็เพื่อที่จะลดคลายความ

สิ่งที่เขามองทำให้เขาเย็นลง

ก็คิดสิ่งที่เราเชื่อสิ่ง

ไม่พูดทีละคนกันล่ะ
ค่ะคือลุงพลตอบชัดทุกประเด็นเลยนะคะ

ล่าวลุงพลก็บอกว่าก็บอกไปตั้ง

กล่าวคำสาบานแบบทีละคน แล้วลุงพล อ่า

ถูกต้องครบถ้วนสองเรื่องของ

ของลุงพลครับนี่ค่ะส่วนเรื่อง

ชมพู่อะมองหน้าผมอยู่ตั้งนานเนี่ย

ความบริสุทธิ์ใจ พ่อของน้อง

กล่าวคำสาบานทุกคำไม่
มีตกหล่นไม่จำเป็นต้อง

ขอครับส่วนที่ลุงพล
อยากจะทำแบบไหนก็แล้วแต่

ช่วงที่ มองหน้ากันน่ะ

ความคิดเห็นเหมือนกันพ่อของน้อง

ไม่เคยเถียงเลยนะคะสักครั้ง
เดียวแม่ของน้องชมพู่ก็บอกเหมือน

ทุกคนนับถือสถานที่แห่ง

ไม่จำเป็นต้องไปที่อื่นถึง
จะสาบานร้อยวัดถ้าต

ใครไม่ได้อยู่ดี ไม่มีใครที่กล้าขึ้น

ไม่หรอกค่ะ ถ้าเราไม่
นับถือที่บ้านเราที่อื่น

ใครจะมาบังคับแม่ได้ ถึง
จะสาบานร้อยวัด ตำรวจ

ได้หรอกค่ะ
เป็นแม่บอกลูก ก็ควร

ครับ แต่พ่อตานี่ผมก็นับ
ถือเหมือนพ่อผมแท้

เขย ผมยังไม่เคยเถียง

ครั้งเรามาอยู่บ้านของ
เขาแล้วเรา มาเหมือน

เขาแท้เลยครับ ต้องให้เกียรติ
คุณผู้ชมคะระหว่าง

ชมพู่คือตาชาญเนี่ยนะคะก็เป็น

การจุดทูปปักทูบเอาไว้อืมลุงพลเนี่ย
ปักทูบกลับหัวครับคือแตกต่าง

ภาพทูบใกล้ๆลุงพลตอบไปแล้วนะคะ
ครับลุงพลตอบไปแล้วว่าที่เป็น
การปักทูบแบบเนี้ยเพื่อ
แก้เคล็ด ลุงพลตอบว่าเป็น

การจะโอ้โหกลับคำสา

กว่านั้นแต่ทีนี้ค่ะเราก็ไป
ถามคนอื่นด้วยว่าจริงแล้ว

ท่านเลยบอกว่าตอบง่าย
การแก้เคล็ดบางอย่างแค่นั้นเอง

หายใจไม่ออกครับลุงพลรู้แล้ว

พลคงเห็นว่าควันทูบมันเยอะเลย
ปักทูบกลับด้านเพื่อ
ดับทูบควันจะได้ไม่เยอะ
ค่ะ ครับ กับด้านของแกเอง

คนคนมันเยอะ ก็แพ้

แพ้คนทูบ คือแกไม่ได้มีเจตนาที่จะ ก็ไม่มี

แน่นหน้าอกแน่นอน

นี่ที่หลวงพ่อท่านบอก

เนี้ย อ่าก็ต้องมีลักษณะของ

คะแน่ค่ะอ่าทีนี้ถ้า
ถามคนอื่นนะอย่างเนรนแอร์เนร

ว่าเขามีศาสตร์

เขาเคยเกี่ยวข้องกับเรื่อง
ประมาณพวกเนี้ยคุณสัยยาสั่ง

หมอดูอืมอ่า

โมคะมันทำได้ไหมหรือว่า
จะดูอะไรยังไงบ้างอย่างสิ่ง

ข้อสังเกต เรื่อง

กลับหัวกลับด้านเนี่ยเนร
แอร์มองยังไงเนรนแอร์บอก
ว่าการปักทูบกลับด้าน

สะกดวิญญาณอะไรหรอก แต่

คำที่พูดขณะสาบานให้เป็นโม
คะอันนี้เนรนแอร์บอกนะ

คุกเข่าแล้วปลายเท้าต้อง
ไม่ไขว้ทับกันด้วย เวลาพนมมือ
ทุกนิ้วต้องแนบชิดสนิทกันด้วย
การพูดก็ต้องเสียงดังฉะฉาน
ประโยคด้วยอันนี้เนรนแอร์

แอร์นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่จริงใจแล้ว
ครับ สอพิรุธให้รู้แล้ว นะฮะ เหมือน

มือแบบนี้ก็ได้

ความเท็จ ก่อนที่จะขึ้นศาล

แบบมือแบบนี้ไว้อะนะครับผม
เข้าใจ รู้ไหมกลับแต่

ครับจุดทูปนี่ต้องหัวปักลง

เท้าไขว้ทับกัน มันมีความหมาย
การแก้เคล็ด มือต้องแบบนี้

ครับ คือเคล็ดลับเหมือนกันถ้าแบบนี้เคล็ดลับเรื่อง

ความเท็จแล้ว นี่เป็น

หมอปลาบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องไปตี
ความไม่ต้องไปคิดอะไรเลยผมนี่แหละเป็น
คนบอกลุงพลให้ปักทูบแบบนั้นหมอ

หมอปลาบอกว่าเพราะหนักแน่นกว่า

ครับ
ปากทูบกลับหัวเนี่ย เพื่อ
ให้รู้ตัวคนร้ายและ
กลับไปหาคนร้ายร้อยเท่า

ฝาดดื่มน้ำสาบาน

การแก้ไสยศาสตร์ ซึ่งมัน

และที่สำคัญผม

คนแนะนำแค่ เพื่อ
ให้มันเกิดผลไวยิ่งขึ้น

พู่ ถ้าลุงพลทำอะลุง

ธรรมคือคนที่อยากจะให้ไอ้

หาไอ้คนที่ทำน้องชมพู่และไอ้

ด้วย และไอ้พวกสำนักต่าง

พลถูกถ้าไม่ถูกเนรสม
สัยมาถามกูนี่นะอันนี้ไม่ได้
การแก้เคล็ดบางอย่างแค่นั้นเอง

ไสยศาสตร์อะไรของมึงนะสง
สัย เบอร์โทรหมอปลามีเจอ
ได้ดื่มน้ำสาบานต้อง
ไปดื่มที่วัดพระแก้ว
ถ้าทีมฝั่งนั้นไม่มีรถ
มาเดี๋ยวหมอป้า จะไปรับ
หรือเปล่า หมอปลาบอกแบบนี้

ไหนนะ อ่า หมอปลาบอกแบบนี้

ว่าแล้วที่ลุงพลสาบานคนเดียวแบบ

หมอปลาบอกว่าก็หมอปลา
ว่าแยกสาบานเนี่ยมันก็เป็น

ทีละคนพูดให้มันชัดถ้อยชัด
คำลุงพลไปสาบานอีกรอบมัน

ปากทูบกลับหัวเนี่ยจะทำให้เป็น

กลับคำสาบานอะไรแบบนี้ไงคะหมอ

ปักทูบกลับหัวนี่แหละ จะ

คนร้ายคนที่ทำไม่ดี

กลับไปที่คนก่อเหตุอย่างเงี้ใช่ นี่อันนี้
หมอปลาบอกนะ หมอปลาบอกใช่ใช่

แจ็คจิลกูรูกุมารทอง

การจุดทูบแล้วปักกลับหัว นี่เป็น
ความเชื่อแบบโบราณเหมือนเป็น
การแก้เคล็ดไม่ให้สิ่งไม่ดีหรือว่า
คุณสัยเข้าตัวอันนี้จะตรงกับที่

คนบอกแก้เคล็ดค่ะ ใช่แจ็คจิล

การ ป้องกันตัวไหม
หากไปผิดคำสาบานของจะไม่
เข้าตัวหรือเปล่า มันก็อาจจะช่วย
ได้เป็นเคล็ดวิชาที่คนทำ
จะรู้วัตถุประสงค์ของตัวเองเท่านั้น
ว่าจะแก้เคล็ดไม่ให้

เข้าตัวหรือไม่ให้คนอื่น

ใส่ตัวอันนี้ขึ้นอยู่กับใจของ
คนทำเขารู้ดีของเขาคนเดียว

จิลบอก ขณะที่อาจารย์ช้าง

ปักทูบกลับหัวเป็นเรื่องของ
ความเชื่อที่ใช้กับการ
ตายที่ผิดธรรมชาติ เพื่อป้อง
กันไม่ให้วิญญาณที่เราสื่อถึง
เนี่ยจะตามมาอาฆาตอันนี้อาจจะ

ภาพรวม เป็นภาพรวมนะครับ

คนเขาตีความหมายไขความหมาย
ปักทูบกลับหัวเอาไว้ยังไงบ้างนะคะ
ครับ เนรนแอร์จอมขมังเวศบอกว่า
ปักทูบกลับหัวหมายถึง
การไม่จริงใจเป็นโม
คะ มีพิรุษ ส่วนแจ็คจิล

การแก้เคล็ดไม่ให้สิ่งไม่ดีหรือ
คุณสัยเข้าตัว ซึ่งลุง

ว่าแก้เคล็ด อาจารย์ช้าง ครับ

การแก้เคล็ดบางอย่างแค่นั้นเอง

กลับหัวเพื่อความหนักแน่น
จะได้จับคนร้ายได้เร็วนะคะ อืมอ่า

นะแต่ละคนก็แยกย้าย
กันกลับบ้านนะครับ นี่

ชมพู่เนี่ยนะก็มีคน

ความจริงมาตั้งแต่เช้านะ แต่ก็ต้อง
ออกไปก่อนนะฮะไปที่วัดถ้ำภู

ใจมาทำพิธีบายสีสู่ขวัญ ใช้สายสิน

โอ้โห อีกนิดเดียวจะถึง
ข้อศอกแล้วเนี่ยสายสินเนี่ยนะนี่ถ้า

ค่ะ นี่ ลุงพลกับป้าแตน
นะครับมีกลุ่มคน

นะ เพราะรู้ว่ามีคน

ผู้ชมครับ แม่ค้าขายส

ปกติขายอยู่ที่นั่นพอรู้

ครอบครัวของบ้านน้องชมพู่ก็เลย
มาเลยมาบ้านลุงพลเลย

มาให้กำลังใจเยอะ ก็เลย

หาลุงพลก็มาดูเลข

บ้านเลขที่ก็มีมาถามอายุลุง

เท่าไหร่จะขอซื้อสลากหน่อย
ข่าวค่ะว่าเผื่อว่ามีคนเยอะ
อะจะได้ขายหมดเร็วค่ะ

ว่ามีเลขมีมีลอตเตอรี่เยอะกว่านี้ไหมครับ เยอะกว่านี้
อะกว่านี้ครับ ครับ เป็นร้อยใบ แล้วนี่พอ

พลแล้วก็อายุประมาณสี่สามสี่สี่ประมาณนี้แล้วก็ทะเบียนรถ ทะเบียนรถหนึ่งสองเจ็ดครับ ค่ะ วันนี้ลุงพล

เพราะเห็นว่าฝนตกด้วย ฝนตกนี่

ค่ะส่วนที่บ้านของพ่อ

กันค่ะ คนมาจากหลายพื้น ครับ

ชมพู่เลี้ยงนักข่าวด้วยนะคะ
ค่ะเมนูก็มีทั้งแกงเขียว

เนื้อทอดโรตี

ข้าวมาเลี้ยงที่บ้านของน้องชมพู่เริ่ม

สารและเห็นใจพ่อกับแม่

กว่าเนี่ยค่ะมาให้กำลังใจกันแบบนี้

ทำไมถึงเอามาให้
ก็มาเยี่ยมแม่น้อง

ลูก แล้วก็มา มาเยี่ยมนัก

ทำกับข้าวมาเลี้ยง ติดตามข่าวน้อง

วันเลยดูขอบตาดิ ติดตามทุกวันเลย
เขาขอบคุณเรามีความสุขไหม อิ่มใจ

แดดเดียวทำคนเดียวนะ
ตีห้า เอาใจช่วยเพราะ

เขาหลายรอบมาก อยากที่สุด

อ่า เจ็ดสิบแปดวันนะ

ต่อนะครับทุกผู้ชมครับ